ผมพยายามไม่มองว่าเจนไหนนะ เราก็อยากได้คะแนนทุกเจนนะ
คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยอาจจะเรามองแล้วก็รู้กันนะฮะว่า
มีเป้าหมายไปที่พรรคการเมืองบางพรรคโดยเฉพาะเลย
แต่เด็กจำนวนไม่น้อยนะผมจะบอกนะ ก็ผิดหวังนะ
แล้วก็อยากจะมีทางเลือกใหม่ๆ ให้กับ พรรคการเมืองอื่นๆ
สวัสดีครับ ผมแสนยากรสิงห์วิรธรรมครับ
ว่าที่ผู้สมัครสสกทมพรรคชาติพัฒนากล้าครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นผู้สื่อข่าวสายการเมือง
ประจำรัฐสภาประจำคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับ

ประมาณ แปดเก้า ปี ก็หันเหมาเป็นนักการเมือง
ในตำแหน่งโฆษกพรรคกล้าก่อนหน้านี้ครับ
พอพรรคกล้ากับพรรคชาติพัฒนารวมกัน
ตอนนี้ผมก็มาเป็นผู้สมัครสสระบบเขตกรุงเทพมหานครครับ
เราเป็นผู้สื่อข่าวเป็นสื่อมวลชนสายการเมือง
เราก็คาดหวังว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคม
เปลี่ยนแปลงการเมืองได้ ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงได้เยอะนะฮะ
การเป็นนักข่าวเวลาเรานำเสนอสิ่งต่างๆออกไป
แล้วมีผลทำให้ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆ
ตัดสินใจเปลี่ยนเพราะการนำเสนอข่าวของเราก็เยอะ
แต่เพียงแต่ว่าตัวนักการเมืองเอง
เรามีอำนาจโดยตรงที่จะเข้ามาแก้ไขกฎหมาย
แล้วก็นำเสนอเรื่องราวผ่านสื่อมวลชนก็ได้
อีกอย่างก็คือว่าผมมองว่าในหน้าที่การงานเส้นทางของนักข่าวของผมเนี่ย
ในอีก สิบ ปีข้างหน้าจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ผมก็มองเทียบว่าจริงๆแล้วเราเรียนรัฐศาสตร์มานะ
ก็เราก็คิดว่าเราเรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ย
ขอลองสักครั้งแต่ลองที่นี้ไม่ใช่ว่ามาลองแบบเล่นๆนะ

ยังไงลงมาเนี่ยต้องขอโอกาสสักครั้ง
ก็เลยคิดว่าอะมาถึงเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจ
เพราะว่ามากกว่านี้เราก็อาจจะมองว่าแก่ไป
มีกังวลเรื่องสุขภาพด้วยว่าเราจะพร้อมไม่พร้อม
เรื่องเงินเรื่องความคิดเรื่องอุดมการณ์
เรารู้สึกว่าในในวันนี้มันกำลังกำลังดีแล้ว

แล้วก็ประกอบกับว่าตัวนโยบายของพรรคกล้าในขณะนั้นนะครับ
ก็มีนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
เพราะผมพื้นฐานเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเห็นนักการเมืองเนี่ย
นักการเมืองแม่งจะมีแต่แบบลูกคนรวยใช่ไหม
แต่ผมมันแม่งเป็นคนจนเมืองโดยเฉพาะเลย
เป็นพนักงานเงินเดือน ตอนแรกนั่งรถเมล์
พัฒนามาหน่อยมีเงินซื้อมอไซค์

ก็ต้องเอามอไซค์ไปหลบใต้ทางด่วนทางข้าม
เพราะว่าเดี๋ยวเปียกใส่เสื้อกันฝนอะไรก็ไปไม่ไหว
คือเราต้องเจอกับอารมณ์แบบสภาวะคุณภาพชีวิตของคนจนเมืองที่มันไม่ได้ดีเลยครับ

มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องคนจนช่วยคนจนเมือง
มีนโยบายช่วยกับเรื่องเศรษฐกิจให้คนเข้าถึงเงินทุนได้มากขึ้น
แล้วก็ให้คนเข้าถึงโอกาสในการทำมาหากินได้มากขึ้น
แล้วก็จนมาเป็นพรรคชาติพัฒนากับพรรคกล้า
เรามาร่วมงานกันแล้วคนจากพรรคกล้าเนี่ยก็มาร่วมกับชาติพัฒนากล้า
ก็สืบเนื่องมาจากนั้นฮะก็กลายเป็นผมในวันนี้
จะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านคอร์รัปชัน

เขารู้สึกว่าการคอร์รัปชันมันจะไปกระทบต่อระบบราชการ

ส่วนคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเคลื่อนไหว
เขารู้สึกว่าเขาถูกลิดรอนเสรีภาพ

ซึ่งถ้าเขาไม่มีเสรีภาพในการแสดงความเห็น
ไม่มีความปลอดภัยที่จะแสดงความเห็น
เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะส่งต่อความคิด
ของกลุ่มคนของคนรุ่นใหม่ได้

ที่มันจะส่งผลไปถึงการเมืองไทยในอนาคต
แต่ว่าอยากฝากทุกฝ่ายว่าในการจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใด

ก็จะต้องอาศัยการขับเคลื่อนในระยะยาว
เพราะว่าอย่างคำขวัญฝรั่งเศส

แต่สิ่งสำคัญที่มันต้องตามมาคือภราดรภาพ
คุณจะต้องอดทนที่จะทำให้คนเชื่อตามคุณ

ไม่งั้นน่ะสังคมมันจะไปสู่การแตกหักและสูญเสีย

เราจึงออกแบบนโยบายไว้หลากหลายมาก

รวมถึงภายในของเราก็จะมีการมองเรื่องเป้าหมายหลัก
ถ้านโยบายเราเราออกเป้าหมายหลักเนี่ย
คือเป็นกลุ่มคนวัยทำงานขึ้นไปจนไปถึงกลุ่มคนชรา
แต่เราก็มีนโยบายที่จะดึงดูดคนรุ่นใหม่ด้วย
คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยอาจจะเรามองแล้วก็รู้กันนะฮะว่า
มีเป้าหมายไปที่พรรคการเมืองบางพรรคโดยเฉพาะเลย
แต่เด็กจำนวนไม่น้อยนะผมจะบอกนะ

แล้วก็จะจะมีทางเลือกใหม่ๆให้กับพรรคการเมืองอื่นๆ

หรืออาจจะมองในแง่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์กับตัวเอง
ผมเชื่อว่าจะต้องนำพาได้

คืออยากให้คนมองประเทศเรา

เราอยู่ในสังคมเราก็ต้องมีระบบการเมือง

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ตอบสนอง

วันหนึ่งเนี่ยการเมืองมันจะเปลี่ยนผ่าน
และปัญหาการเมืองมันจะหมดไปได้เอง

และวันหนึ่งเนี่ยการเมืองมันจะหมดไปได้เอง